ในวงการเพลงเนี่ยกว่าแต่ศิลปินแต่ละคนจะดังได้โอ้โหหลายคนเนี่ยค่ะล้มลุกคลุกคลานกว่าจะได้เป็นดาวค่ะแต่ก็มีหลายคนนะคะที่แบบว่าเปิดมาเพลงเดียว
เปรี้ยงปั้งดังติดชาร์จไปเลยค่ะ
แต่ละคนเรียกว่าพลิกชีวิตแล้วก็เปรี้ยงป้างจริงค่ะ

จ๊ะนงพนีหรือว่าจ๊ะคันหู
ต้องบอกเลยนะคะว่าเธอเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บมาก่อนค่ะ
จากนักร้องในวงดนตรีค่าตัวไม่กี่พัน
ใครจะไปคิดว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ

คันหูไม่รู้เป็นอะไร

ยุคนั้นเนี่ยคือเพลงนี้โอ้โหดังสุดเลยอะ

แม้จะมีกระแสดราม่าถาโถมมาก
บางคนก็บอกว่าเต้นยั่วไปทำไมหล่อแหลมเนื้อหาท่าเต้น

จ๊ะเนี่ยยืนหยัดฝากกระแสโจมตีทุกอย่างเลยค่ะ

แล้วก็เป็นที่รู้จักโด่งดังทั้งประเทศค่ะ
งานไหลมาเงินไหลมาค่ะได้โอกาสทำงานที่หลากหลายค่ะ

จนถึงทุกวันนี้นามสกุลคันหูนะคะ
ที่ต่อท้ายชื่อของจ๊ะเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของเธอ
ล่าสุดบทบาทใหม่พิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงของเราไง

มาต่อเลยดีกว่าค่ะเพลงนี้ก็ฮอตเหมือนกันค่ะ
ค่อยเป็นผู้สาวขาเลาะเออ

ซ้อมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ

หน้าจอให้เห็นค่ะคุณลำไยหายทองคำค่ะ

คือไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้นะคะ

เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ทำให้ลำไยเนี่ยติดชาร์จไปเลยค่ะ
แล้วก็ยอดวิวเฉียดสามร้อยแปดสิบห้าล้านวิวคุณผู้ชม
ติดหูร้องกันทั้งบ้านทั้งเมืองลูกเล็กเด็กแดงร้องได้หมดค่ะ
คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าแจ้งเกิดชื่อลำไยหายทองคำ
ที่รู้จักในฐานะศิลปินลูกทุ่งอีสานอินดี้
โด่งดังเพียงชั่วพริบตาจริงค่ะ
มีคิวโชว์ตัวทุกวันวันละหลายงานค่ะ
เจ้าภาพจองคิวกันข้ามปีไม่นับรวมงานพรีเซนเตอร์อีกค่ะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่า หก ปีที่ผ่านมาจากเด็กสาวสู้ชีวิต
กลายเป็นซุปตาลูกทุ่งที่อู้ฟู้นะคะ
แล้วก็อยู่ในกระแสไม่เคยตกจริงเลยเรือนขวัญ
กับโชว์เขาก็แต่งตัวโป๊ไงแต่ชีวิตธรรมดาเนี่ยเขาก็แต่งตัวเรียบร้อย
น่ารักนะเป็นคนแบบสบายติดดินนะ
ถ้าน้องไม่น่ารักน้องไม่ดังขนาดนี้นะคุณผู้ชมสังเกตเอานะคะ
คุณผู้ชมค่ะจากซุปตาลูกทุ่งฝ่ายหญิงไปแล้ว
มาดูฝ่ายชายกันบ้างดีกว่าค่ะดิฉันขอร้องเพลงแบบนี้ละกัน
ใสว่าสิบ่ถิ่มกัน
ใครว่าสิมีกันและกัน
เออนั่นแหละนะคะร้องมาขนาดนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ถ้า

นักร้องลูกทุ่งอีสานอินดี้ที่โด่งดังสุดสุดขีดไปเลย
จากเพลงนี้ไซวาซิบอถิ่มกันนะคะเออ

เพลงนี้คือเพลงแรกที่คุณก้องนั้นแต่งเองร้องเอง

จากคนงานก่อสร้างเขาบอกแบบนั้น

กลับกลายเป็นศิลปินหน้าใหม่ที่มีผลงานทะลุหลักร้อยล้านวิวไปแล้ว
แจ้งเกิดในวงการจนโด่ดีโด่งโด่งดังมาตอนนี้เลยจ้ะ

ปิดท้ายซุปตาลูกทุ่งเพลงเดียวเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ต้องมีหนุ่มคนนี้ติดโผล่เข้ามาด้วยแน่นอน

ที่เรียกว่าดังแบบดังเปรี้ยง

นาง วันแหลงดังก็ดักใจนาง เออ บ่ได้ เฮ็ดจังไส เฮ็ดจังไส เออ อะพอแล้วเนาะ
เพลงของตัวเองบอกเลยว่าเพลงแรกในชีวิตปรากฏว่านี่
กลับเป็นเพลงที่แจ้งเกิดให้กับตัวแซคนะคะ
อย่างท่วมท้นเลยค่ะทั้งนี้นะเจ้าตัวก็ยังไม่ได้เข้าสู่วงการเพลงแบบเต็มตัวด้วยซ้ำ
เข้ามาแค่ครึ่งขาแต่ว่าดังมากแล้วกับเพลงนั้นจนถึงวันนี้คำแพงทำสถิติยอดวิวสูงเกือบ
ล้านวิวเข้าไปแล้ว แล้วมันไม่หยุดแค่นี้แน่นอน เออ ครึ่งพันล้านอะ
แล้วก็ทำให้เด็กหนุ่มจากขอนแก่นกลายเป็นซุปตาลูกทุ่งนะคะที่มีคนรู้จัก
แล้วก็มีแฟนเพลงมากมายเลย
และที่สำคัญมีงานแบบหลากหลายให้ได้ทดสอบฝีมือกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของหนุ่มแซคชุมแพรหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจที่ผลงานเพลงกำแพงนะครับ
ทำให้เรามีวันนี้ทำให้เรามีบ้าน
ครับผม มีชีวิตที่ดีขึ้น เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่นะครับผม
สำหรับชีวิตของแซคชุมแพมากกับผลงานเพลงกำแพงนะครับผม
อย่างหนังอย่างละคร นะครับไม่คิดว่าจะได้เล่น
คนที่บอกว่าเพลงเดียวแล้วดังเนี่ยอย่างหนึ่งนะทุกคนนิสัยดีน่ารักหมด เพราะฉะนั้นอยู่วงการนี้ได้ยาวๆผลงานก็เรื่องหนึ่งเรื่องนิสัยใจคอก็เรื่องหนึ่งนะที่ทำให้แฟนคลับรักตลอดตลอดนะ จริง